บอกเลยกรุงศรีแตกอีกแล้วจ้า
ที่แตกเพราะว่านักท่องเที่ยวโอ้โหเดินทางมากันเยอะเลย
อย่างที่เห็นเราสองคนแต่งตัวมาแบบนี้คุณชิสากับดิฉันแต่งมาแบบเลียนแบบน้องลิซ่า
ถึงแม้ว่าจะคล้ายคลึงบ้างไม่คล้ายคลึงบ้าง
ก็ขออภัยแต่ว่าตั้งใจดีนะคะ
แล้วก็เช็คอินด้วยที่วัดมหาธาตุในเขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา

น้องลิซ่าเขาใส่เสื้อแบบนี้เลยเป็นเสื้อผ้าฝ้ายสีขาวลุคแบบสบาย
นุ่งผัดถุงลายสีน้ำเงิน
ซึ่งผ้าถุงนี้มาจากร้านชาญเรือนาขาอุดรธานี
ซึ่งเป็นร้านของคุณแม่เพื่อนสนิท

อายุทยาเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ
หลังจากโพสต์นี้ไปปั๊บไม่กี่นาที

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไม่ได้ตามหาน้องลิซ่า
แต่ตามรอยน้องลิซ่าไปที่วัดมหาธาตุ
ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาคุณค่ะ

คนเยอะมากเขาบอกว่าประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
เดินทางมาถ่ายรูปตรงนี้เยอะมาก
ส่วนใหญ่เนี่ยหามุมที่น้องลิซ่าถ่ายด้วยนะ
จะถ่ายรูปมุมเดียวกับน้องลิซ่าเลย

มุมนี้ ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยภาพน้องลิซ่านะคะแล้วก็ไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวนะคะนี่ไง
เขาบอกมาจากกรุงเทพบอกว่าเป็นแฟนคลับของน้องลิซ่า
เห็นรูปน้องในอินสตาแกรมเลยตัดสินใจมาเลยตามรอยไอดอลที่ชื่นชอบ
แล้วมาถึงที่นี่หนึ่งแหละได้เรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ไทยด้วยนะคะ เนาะ
อีกจุดหนึ่งก็คือวัดแม่นางปลื้มซึ่งน้องลิซ่าถ่ายบริเวณทางเข้าเลย
ตรงนี้ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพกันเยอะมาก
พ่อค้าแม่ค้าในวัดบอกโอ้โหดีใจมากลิซ่าเนี่ยมาเที่ยวตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
จำได้ว่าตอนนั้นไม่รู้เป็นกลุ่มผู้หญิงสวยมากันหลายคน
แต่จำไม่ได้ว่าเป็นน้องลิซ่าจนมาเห็นในรูปในโซเชียลก็เลยจำได้
มาแบบเรียบง่ายเฉพาะกลุ่มไม่ได้มีคนติดตามนะคะมาแบบส่วนตัวแบบนี้เลย
และอีกหนึ่งอย่างนอกจากสถานที่แล้วชุด
บรรยากาศร้านเช่าชุดไทยที่นี่ไงคึกคักมากตรงนี้
ลูกค้าเนี่ยเดินทางมาเช่าชุดตามรอยกระแสฮิตของน้องลิซ่าเลย
เขาบอกว่ามีประชาชนสนใจมาเช่าชุดกับผ้าสิ้นของที่ร้านเยอะมากนะคะ
ชุดเด็กนะราคาชุดละประมาณหนึ่งร้อยบาท
ส่วนผู้ใหญ่เริ่มต้นที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะ

ขอบคุณน้องลิซ่านะที่แต่งชุดผ้าสิ้นมาถ่ายรูประหว่างเที่ยวที่อายุทยา
แล้วทำให้เศรษฐกิจในจังหวัดกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง
ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยว
แล้วก็เช่าชุดไทยหรือแต่งชุดไทยชุดผ้าสิ้นแบบน้องลิซ่าก็ได้
และมาถ่ายรูปในโบราณสถานกันเยอะด้วยนะคะ
ก็เป็นการแบบกลับมากระตุ้นการท่องเที่ยวในจังหวัดอายุทยาอีกครั้ง

เจ้าอะเดินผ้าปลิวสบายปลิวกันเต็มอายุทยาเลย

ตอนนี้กรุงศรีแตกอีกแล้วจ้า อีกแล้ว

ก็เป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมืองไทย

มันก็ทำให้แบบเหมือนกับระลึกนึกถึงความเป็นไทย
แต่มันก็สบายนะมันใส่ดีนะ
ผ้าดีผ้าระบายอากาศ
คุณผู้ชมฮะได้ถ่ายรูปสวยแบบนี้ถือว่าดีจริงเลยค่ะ